อยู่ร้อยเอ็ดใช่ไหมอยู่ต่อเลยค่ะ
เพราะว่ามันมีคดีเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์เกิดขึ้นนะคะ
เจ๊คนนึงค่ะเป็นเจ๊ชื่อดังเป็นเอเย่นชื่อดังในร้อยเอ็ดเลย
ชื่อว่าเจ๊รวยคนนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อมาก
เรื่องการจัดหาเด็กสาวใหม่สดมาค้าบริการนะคะ
ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือว่าการจ่ายเงินค่าจ้างให้แก่เด็ก

ถ้าไม่ใช่เป็นเงินหลักสองสามร้อยบาทก็จ่ายเป็นยาเสพติดค่ะ
ตำรวจปคมรวบตัวได้แล้วนะคะสำหรับเอเย่นรายใหญ่คนนี้ค่ะ
ตำรวจปคมหรือว่ากองบังคับการปรับปรามการค้ามนุษย์นะคะ
ก็ได้มีการวางแผนล่อซื้อจับกลุ่มเจ๊รวยหรือว่านางนิสากรโพวังอายุห้าสิบแปดปี
เอเย่นดังที่เป็นคนส่งเด็กสาวให้บริการทางเพศในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
คือที่ต้องใช้ว่าค้ามนุษย์เลยเพราะว่าเด็กเนี่ยอายุยังไม่ถึงสิบแปดปี
หลายคนอยู่ในสังกัดเจ๊รวยนี่แหละ
เอเย่นรายนี้เนี่ยนะเขามีวิธีด้วยการหวานเงินหวานสิ่งของล่อหลอกเด็กสาวที่มีปัญหาครอบครัว
บางคนอาจจะฐานะยากจนบ้างบางคนอาจจะอยากได้ของได้ของแต่ไม่มีเงินใช่ไหม
หวานเงินลงไปเลยให้ของลงไปเลยให้เด็กใจแตกให้เด็กฟุ้งเฟ้อ
และบางรายให้เสพยาค่ะเสพยาจนติดพอติดทำไงคุณก็ต้องหาเงินมาซื้อยาเสพ
ใช่ เนี่ยใช้วิธีแบบนี้ค่ะแล้วก็บังคับให้เด็กมาขายบริการทางเพศ
แลกกับเงินแลกกับของพอเด็กสาวตกเป็นเหยื่อเจ๊รวยก็จะส่งเด็กออกไปรับแขกเลย
ให้บริการทางเพศกับผู้ชายเงินที่ได้เจ๊รวยเก็บเรียบมันถึงได้รวยไง
แล้วก็แบ่งให้เด็กอะสองร้อยบาทบ้าง บางคนได้สามร้อย
หรือบางทีจ่ายเป็นยาบ้าแล้วกันสามเม็ดสี่เม็ดอะไรก็ว่ากันไป
ได้ค่าตัวแค่นี้ค่ะ พอจับกุมเจ๊รวยเสร็จปุ๊บก็สามารถช่วยเหลือเด็กสาวได้
อายุสิบหกปีเองแล้วลักษณะของน้องเนี่ยเหมือนคนเมายาด้วยนะคะ
ก็นำตัวน้องมารับการคุ้มครองที่บ้านพักเด็กก่อน
ส่วนเจ๊รวยโดนหนักแน่ค่ะส่งเข้าห้องขังรอดำเนินคดีแล้วนะคะ
โดนข้อหาจัดหาหญิงเพื่อค้าประเวณีและข้อหาค้ามนุษย์ด้วย

เจ๊รวยกลายเป็นเจ๊จนเจ๊จนมุม